และในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนานี้ก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจอย่างต่อเนื่องนะคะ
ก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะร่วมซื้อบัวบูชาค่ะ
ศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยในสังฆราชูประธรรม
เพื่อหารายได้ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา

สัญลักษณ์ดอกไม้ประจำพระพุทธศาสนา

ประดิษฐ์ขึ้นอย่างวิจิตบรรจง

นำไปจำหน่ายในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา
ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม
มณฑลพิธีท้องสนามหลวง

ที่เขาก็มีเรื่องมาตั้ง นานแล้วว่า

อะไรอย่างนี้ตั้งแต่ท่านท่านถือกำเนิดแล้วนะตั้งแต่ท่านประสูติ
ทีนี้ของเราเนี่ยเราก็คิดว่า เราจะทำอย่างไร
ให้ดอกบัวเนี่ยเข้าไปอยู่ในใจของประชาชน
เพื่อที่จะได้เป็นถวายเป็นพุทธบูชา
บัวบูชามีให้เลือกทั้งหมดสี่แบบค่ะ

พุ่มใหญ่คู่ละ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
พุ่มเล็กคู่ละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แบบดอกบัวก้านสั้นสำหรับติดอกเสื้อ
ช่อสามดอกราคาช่อละเก้าสิบเก้าบาท
และดอกบัวหนึ่งดอก สามสิบเก้า บาทค่ะ
รายได้จากการจำหน่ายดอกบัวบูชา
จะนำไปจัดกิจกรรมธรรมนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ฝึกอบรมด้านศาสนาให้แก่เด็กเยาวชน

ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในกรอบศิลธรรม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน